เพราะคุณอุ้งอิ๊งบอกคราวนี้ไม่เพอร์เจอร์แล้วนะ
คุณอุ้งอิ๊งยืนยันว่าคุณพ่อกลับแน่นอน
พรุ่งนี้ยี่สิบสองสิงหาคมเก้าโมงเช้า

ขออภัยไอจีสโตรี่นะครับใช่ว่าคุณนักศิลป์

ใส่เสื้อแบรนด์หรูนะ
คุณรู้ไหมว่าที่คนไปจับจ้องคืออะไรรู้ไหม
เวลา นับถอย นับถอยหลัง
คุณอุ้งอิ๊งทำนับถอยหลังเองเลย
ว่าคุณพ่อจะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่

สตอรี่เมื่อคืนนี้ประมาณสักห้าทุ่มนะฮะเป็นภาพของคุณพ่อนะฮะ
ถ่ายรูปที่หน้าร้านเสื้อผ้าเสื้อผ้ายี่ห้อดังใส่เสื้อตัวเดียวกับที่หุ่นโชว์เลยนะฮะ
และในภาพก็แนบนาฬิกานับถอยหลังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันหนึ่งชั่วโมง
ห้าสิบนาทีที่คุณพ่อจะกลับเมืองไทยโดยในภาพคุณอุ้งอิ๊งยังแท็กไปถึงคุณโอ๊คพานทองแท้
แล้วก็คุณเอมพินทองทาด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยภาพนี้นะฮะ
ก่อนภาพนี้นะฮะคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยโพสต์คลิปภาพนาทีที่คุณทักษิณ
กราบแผ่นดินประเทศไทยเมื่อครั้งก่อนนะครับพร้อมระบุข้อความว่า
กราบแผ่นดินสถานโลกานี่จำเหตุการณ์ได้ไหมฮะ จำได้
แล้วก็เช่นกันนะครับได้แนบนาฬิกานับถอยหลังทวนเวลา
แล้วก็บอกว่าคุณตาต้าปูปูถึงประเทศไทยนะครับ
คุณอุ้งอิงให้สัมภาษณ์ยืนยันนะว่าคุณพ่อกลับไทยแน่นอนในวันพรุ่งนี้
ยี่สิบสอง สิงหา ซึ่งตัวเธอเองจะไปรับที่ดอนเมืองเวลา เก้านาฬิกานะครับ
และบอกว่าการกลับประเทศไทยของพ่อถือว่าเป็นของขวัญของทุกคนในบ้าน
และเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเธอเองด้วยเพราะว่าคุณอุ้งอิ๊งเกิดวันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ
ยืนยันว่าครั้งนี้นะฮะพ่อกลับมาแน่ไม่มีการเลื่อนอีก
และการกลับมาครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองหลายคนโยงไปนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนิ่งแล้วเหรอถามคุณอุ้งอิ๊งคุณพ่อถึงกลับมา
คุณอุ้งอิ๊งบอกคุณพ่อเนี่ยกลับมาเพราะว่าอยากอยู่กับลูกกับหลานนะฮะ
ไม่มีประเด็นทางการเมืองนะครับ
สิบเจ็ด ปีผ่านอะไรกันมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจครั้งนี้ของท่าน
เป็นการตัดสินใจของท่านเองไม่ได้มีใครหลอก
หรือว่าไม่ได้มีท่านก็ไม่ได้หลอกใครนะคะ
เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้เป็นการตกลงกับครอบครัว

การกลับมาของพ่อไม่ได้เกี่ยวกับ การเมือง

คดีของคุณพ่อต่างๆ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการโหวตหรือพรรคเพื่อไทยใดทั้งสิ้น เนี่ยฮะตามกำหนดนะฮะคุณทักษิณเนี่ยจะเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัว
จากสนามบินสิงคโปร์นะครับในเช้าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม แล้วก็จะถึงดอนเมืองในเวลา เก้านาฬิกานะครับ

จากนั้นก็ตามกำหนดเลยฮะต้องเดินทางไปที่ศาล
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทันทีนะครับ
มีการรีโพสต์แบบรัวหลายโพสต์เหมือนกันนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มคนที่เขาเตรียมแล้วนะ
เตรียมเอารถเนี่ยจับรถเข้ามามาที่ดอนเมืองพรุ่งนี้

มาต้อนรับคุณทักษิณกลับประเทศไทยนะคะ
เอาทั้งรถบัสเอ่ยรถตู้เอ่ยเป็นยี่สิบกว่าคัน

อันนี้ที่นักข่าวของเราไปพูดคุยด้วยเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับผู้ช่วยสัตว์อาจารย์พันนวดีตันติสิริน
ที่ปรึกษาเครือข่ายบทบาทสตรีเสื้อแดงภาคอีสานนะคะ
บอกว่าทุกคนรอคอยการกลับมาของอดีตนายกทักษิณมา สิบเจ็ด ปีแล้ว

คนเสื้อแดงขอนแก่นและภาคอีสานเนี่ยจะเดินทางเข้ากรุงเทพ
เดี๋ยวจะไปรอต้อนรับคุณทักษิณ
เตรียมรถบัสเอาไว้สิบคัน

เดี๋ยวจะนัดรวมพลเคลื่อนขบวนออกเดินทางจากขอนแก่น

แล้วก็เชื่อว่าจะราบรื่น
คิดว่ารอบนี้ท่านคงไม่เลื่อนแล้วล่ะค่ะ
ส่วนการกลับมาของอดีตนายกทักษิณที่ตรงกับวันโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็บอกว่าเปรียบเหมือนเป็นฟ้าได้ประทานสิ่งที่ดี
สิ่งที่เป็นมงคลให้กับประเทศ
เป็นของขวัญอันมีค่าสำหรับคนไทย
เพราะว่าท่านจะได้มาช่วยแนะนำมาเป็นที่ปรึกษา
มาเป็นตัวเชื่อมการค้าระหว่างประเทศ
ฟังเสียงของที่ปรึกษาเครือข่ายบทบาทสตรีเสื้อแดงอีสานหน่อยค่ะ
เขารอคอยการกลับมาของท่านสิบเจ็ดปีแล้ว

ตั้งแต่วันที่สิบสิงหาเลื่อนมาไม่เป็นไร
วันที่ยี่สิบสองเนี่ย คิดว่าคงคงไม่เลื่อนอีกแล้ว
ทางภาคประชาชนก็เป็นกำลังใจให้ท่านกลับมาเถอะ
มาแล้วพวกเราจะปกป้องให้ท่านได้รับความเป็นธรรม
เราก็ถือว่ามันเหมือนกับ

มันเหมือนกับฝนตกลงมาให้พื้นแผ่นดินชุ่มฉ่ำ
เหมือนเป็นของขวัญของขวัญให้กับกับประเทศไทยเลยนะ

เหมือนมันเป็นของขวัญที่ล้ำค่า
เพชรเม็ดงามที่ได้กลับมาในมือเรา
หลังจากที่หลุดลอยไปนานแล้ว สิบเจ็ด ปี
เสื้อแดงขอนแก่นเสื้อแดงภาคอีสาน
งั้นดูกลุ่มคนเสื้อแดงศรีสะเกดหน่อยค่ะ
ทำป้ายต้อนรับคุณทักษิณกลับไทย
ติดอยู่ตรงริมถนนทางเข้าตัวเมืองคุณผู้ชม
คือเขามีป้ายใหญ่แบบนี้
ติดตรงทางเข้าตัวเมืองศรีสะเกดสามจุด

นี่ค่ะเขียนว่าอะไรคุณสิบเจ็ดปีที่รอคอย
ป้าแอ๋วศรีสะเกดนางอัญชลีเทพวงศา
ก็เป็นแก่นำเสื้อแดงศรีสะเกดเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้กลุ่มคนเสื้อแดงศรีสะเกดเขานัดรวมตัวกันแล้ว
เดี๋ยวจะไปต้อนรับจะไปวันนี้ช่วงค่ำ
นัดกันไว้สามร้อยกว่า คนต้น
ตอนแรกนะโอ้โหตั้งใจจะหอบ
เอาพวกหอมกระเทียม ทุเรียน ภูเขาไฟไป ฝากเจ็ดปีที่รอคอย ของ

เลยเอางี้พวกเราไปต้อนรับท่านด้วยใจละกัน
ถ้าเป็นไปได้หรือว่ามีโอกาสได้พบเจอกัน
อยากจะขอกอดแน่นให้ชื่นใจ
แล้วอยากจะบอกท่านว่าอะไรลองฟังดูค่ะ
คนศรีสะเกษน่ะรักท่านทักษิณจริงๆ
แล้วคนที่จะไปเดินทางกับเราในคืนนี้นะคะ ที่เราจะเดินทาง
จะไปพบท่านพรุ่งนี้เราเดินทางคืนนี้
ก็เชิญได้นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะล้อหมุนออกจากจังหวัดศรีสะเกษ
สองชั้น เราเดินทางไปด้วยกันไปหาคนที่เรารักนะคะ
นี่ตั้งใจพร้อมจะเดินทางนะคะ
กว่าคนที่จะไปนี่คือป้าแอ๊วค่ะ
ทีนี้ดูเจ๊อ้อยหน่อยละกันเจ๊อ้อยเนี่ยเจ้าของร้านเฉาก๊วยโบราณโคราช
เตรียมแพ็คเฉาก๊วยใหญ่เลยจะขายเหรอคะ
เจ๊อ้อยเปล่าจ้าไม่ได้ขายเฉาก๊วยโบราณทั้งหมดเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นแบบขวดแบบพร้อมดื่มแบบถ้วยเอาไปปรุงเอง
เตรียมแล้วเดี๋ยวจะไปให้คุณทักษิณที่สนามบินดอนเมืองวันพรุ่งนี้
อ้อยบอกแบบนี้เลยนะตั้งใจเอาเฉาก๊วยโบราณเนี่ย
ไปให้ท่านได้ดื่มได้กินให้ชื่นใจด้วยค่ะ
เพราะว่าท่านจะได้คิดถึงโคราชจะได้กลับมาเยี่ยมโคราชอีก
แล้วก็อวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
และนี่นะทางเจ๊อ้อยบอกด้วยนะ
ฝากบอกถึงรถทัวร์รถทัวร์ไหนรถทัวร์ที่จะรับไปดอนเมืองเหรอ
ไม่ใช่จ้ะรถทัวร์ที่มาลง
ว่าเอ๊ะทำไมเพื่อไทยไปจับมือกับพักของสองลุง
อยากฝากว่าอยากให้เพื่อไทยได้ไปเป็นรัฐบาลก่อน

ขอให้ได้ดูผลงานของเพื่อไทยก่อน
ให้เขาได้จัดตั้งกันก่อนนะฮะรัฐบาลข้ามคั่ว
แล้วค่อยดูผลงานอีกทีนะ อันนี้ แฟนคลับเพื่อไทยเขาว่า ใช่ ค่ะ